ไปดูเรื่องของหวยสามสิบล้านที่กาญจนบุรีนะครับ
เมื่อวานนี้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีมีคำพิพากษาสารชั้นต้น
ยกฟ้องคดีที่ครูปรีชาไคร่ครวนนะฮะ
ที่ฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลในข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจร
เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ห้าใบสามสิบล้านของเขาไป ค่ะ
ก็ วันนี้ครูปรีชานะครับ ความเคลื่อนไหวเนี่ยเราก็ไปดูหน่อยว่าเออเป็นยังไงบ้างนะโดยเฉพาะการจะอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรนะครับ
แล้วคำพิพากษาของศาลที่ออกมาเนี่ยคือมากมายหลายหน้านะ
แล้วก็ได้พูดถึงพฤติกรรมต่างๆของแต่ละฝ่ายเอาไว้โดยเฉพาะในฝั่งของครูปรีชากับพยานที่เป็นแม่ค้าลอตเตอรี่เอาไว้อย่างชัดเจนหลายอย่างนะครับ
คำพิพากษา เจ็ดสิบเอ็ด หน้าค่ะ ตอนนี้ขอคัดสำเนาคำพิพากษามาเพื่อศึกษาสำหรับการจะยื่นอุทธรณ์
ครับ วันนี้ครับผู้สื่อข่าวไปที่บ้านพักของครูปรีชานะครับ
อยู่ที่ตะมนต์ปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีอ่าปรากฏว่าปิดเงียบเลยฮะ
ไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรก็มีรถกระบะกับรถตู้
จอดอยู่ที่โรงจอดรถนี่ครับ ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่า
โทรไปถามครูปรีชาดีกว่า ครูปรีชารับสายนะครับ
สั้นว่าตอนนี้ยังไม่สะดวกจะให้สัมภาษณ์
ขอเวลาในการรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อยื่นอุทธรณ์
เพราะว่าคำพิพากษามีถึงเจ็ดสิบเอ็ดหน้าต้องใช้เวลาในการพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์
เพื่อนำไปสู่การหาพยานหลักฐานที่จะเอาไปต่อสู้ในชั้นอุทธรณ์
โดยยังมีเวลาสามสิบวัน ก็ขอให้เข้าใจว่าตอนนี้ มี คดีความที่ยังไม่อยากพูดอะไรมากนะครับ
สักแปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้นะครับคือนักข่าวเนี่ยไปแต่เช้านะฮะ
แล้วแปดโมงครึ่งครูปรีชาเดินออกจากบ้านนะมาที่โรงจอดรถสวมเสื้อสีเหลือง
ผู้สื่อข่าวนี่สังเกตบอกว่าครูปีชาดูไม่ค่อยสดใส
ไม่ยิ้มแย้มเหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาแล้วก็ขับรถกระบะคันนี้ออกมา
มีภรรยาเปิดประตูรั้วให้ ครูปีชาก็ลดกระจกลงมานี่ครับ
แล้วก็ทักทายผู้สื่อข่าวสั้นนะครับบอกขอตัวไปทำงานก่อนนะ เมื่อคืนสบายดี
เดี๋ยวไปทำงานก่อน เมื่อคืนก็สบายดีครับ เดี๋ยวไปทำงานก่อนครับ เดี๋ยวไปศาลไปทำงานก่อน เมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ แต่ว่าวันนี้เราสบายใจ เครียดเครียดอยู่ไหมคะ อ่า
วันนี้เราไม่ได้ยินประโยคนั้นเหรอ ค่ะความจริงก็คือความจริงเหรอคะ
ก็เจอครูปรีชาแปดโมงครึ่งออกจากบ้านสิบเอ็ดโมงไปอยู่ที่ศาลค่ะ
ไปสารจังหวัดกาญจนบุรีไปยื่นคำร้องขอคัดสำเนาคำพิพากษาคดีนี้

คนเดียวด้วยนะคะแล้วก็ไม่ให้สื่อสัมภาษณ์ที่หน้าศาล
ก็ถือสำเนาขับรถออกไปเลยครับ
ครูปรีชานั่งรอสำเนาอยู่เนี่ยนะคะนักข่าวพยายามจะคุยด้วยระหว่างรอ
ครูปรีชายืนยันว่าที่มาขอคัดสำเนาเพราะว่าจะนำไปศึกษา
เพื่อเขียนคำโต้แย้งเพื่อยื่นอุทธรณ์ต่อไป
ยืนยันว่าเมื่อคืนหลับสบายดีแต่ก็บ่นน้อยใจสื่อ
ที่ออกข่าวมาทั้งที่เรื่องมันยังไม่จบนี่เป็นแค่สารชั้นต้นเท่านั้น
ยังสามารถใช้สิทธิ์อุทธรณ์ตามกฎหมายได้
เหมือนกับว่าสื่อก็ฟันทงไปแล้วว่าแบบ
ตเตอรี่ไม่ใช่ของครูอะไรแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ถ้า ฟังจาก คำพิพากษาของศาลที่ได้รับการเปิดเผยออกมา
หรือว่าทนายทางฝั่งของหมวดจรูนก็คือทนายสิทธาบอกเนี่ย
หลักฐานสำคัญในฝั่งของครูปรีชาเนี่ยจะคือพยานบุคคล
ฝั่งของหมวดจรูนเนี่ยจะเป็นหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างเช่นการโทรศัพท์ การปรากฏตัว
ในวันซื้อลอตเตอรี่หรือวันที่บอกเอาไว้ว่าไปซื้อมาอย่างนี้
การตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์ว่าเราโทรไปสั่งซื้อลอตเตอรี่
หรือว่าเราอยู่ตรงไหนยังไงมันตรวจสอบได้ ใช่
สนทนาพูดคุยในบางคลิปเสียงที่เคยหลุดออกมาก่อนหน้านี้
บอกว่าเสียงคล้ายเสียงคล้ายค่ะซึ่งทนายสิทธาบอกว่า
ครูปรีชากับหนึ่งในพยานที่เป็นแม่ค้าในตลาดเวสซิตี้เนี่ย
ก็ยอมรับกับสารว่าเป็นเสียงของทั้งคู่จริง
ใช่ค่ะคือทนายสิทธาก็เลยบอกว่าคดีนี้เป็นกรณีศึกษาเหมือนกัน
ว่าสำหรับคลิปเสียงในลักษณะดังกล่าวเนี่ย
สามารถนำไปใช้เป็นพยานในชั้นศาลได้

พอฟังคลิปแล้วจะรับหรือเปล่าว่าเสียงนี้เป็นของเขา
แต่มีคลิปหนึ่งที่ทนายสิทธาบอก
ค่ะ แต่แม่ค้าก็บอกว่ามันใช่มันใช่ ค่ะ
ซึ่งในคำพิพากษาของศาลศาลก็บอกว่าจนครูปีชาเนี่ยก็เชื่อว่า
ว่ามันใช่ว่าตัวเองถูกรางวัลที่หนึ่ง
ค่ะตอนนั้นโอ้โหคลิปนี้เปิดกันฟังกันนะใช่
แต่ต้องใช้คำว่าเสียงคล้ายนะในตอนนั้นนะ
ลองย้อนไปฟังกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับว่า
คลิปนี้ที่เขาสามารถใช้ไปอ้างอิง
ในการสืบพยานในชั้นศาลกันได้เนี่ย
คนที่อยู่ในคลิปเขาคุยกันไว้ว่ายังไงบ้าง

เจ็ดสองหกข้างหน้ามันตรงเปล่า ตรง มันสามสามเจ็ด อืม ก็
Bà.
นี่มันมาดูนี่กลัวช็อกตายเนี่ย ก็นึกว่าถูกมันที่หนึ่ง ทำไมอะ

แต่เขาก็ไม่รับไม่ได้เลยแป้งมันรู้
ตอบใจแล้วมั้งถูกข้างหน้ามันถูกเปล่า

แต่เจ็ดสองหกข้างหน้ามันตรงเป้า

เจ็ด อืม

อืม ป่าเดี๋ยวนี้มันมาดูนี่กลัวช็อกตายเนี่ย ทำไม

ค่ะซึ่งจริงแล้วมีคลิปเสียงหลายคลิปเสียงนะคะ
ที่มีการเผยแพร่ออกมาก่อนที่ศาลจะอ่านคำพิพากษา
แต่ทนายตั้มก็บอกว่ามีบางคลิปนะคะ
เจ้าตัวไม่ได้ยอมรับว่าเป็นเสียงของตัวเอง

อันนี้เราก็เสียงคล้ายนะ ใช่ใช่เราก็ไม่รู้ว่าคลิปไหนนะคะ
แต่ว่าทีนี้ค่ะมาดูทางฝากฝั่งของหมวดจรูนกันหน่อยนะคะ
วดจรูนและครอบครัวรวมถึงทนายตั้มวันนี้ก็ไปเดินสายทำบุญนะคะ
นายตั้มบอกว่าเดี๋ยวจะมีการยื่นเรื่องขอถอนอายัดเงินรางวัล
ที่ยังถูกอายัดอยู่ยี่สิบห้าล้านบาทนะคะเดี๋ยวภายในเดือนนี้จะขอยื่นเรื่องนะคะ
ไปดูบรรยากาศการทำบุญกันก่อน
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลนางลาวัลวิมูลภรรยา
รวมถึงนายสิทธาเบี้ยบังเกิดหรือทนายตั้ม
ศักระสารหลักเมืองกรุงเทพเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ร้อยตำรวจโทจรูลบอกว่ามาขอพรให้ผ่านพ้นเรื่องราวนี้ไปได้ด้วยดี
รอวันนี้มานานตอนนี้มีความสบายใจมากขึ้น
หลังสารพิพากษายกฟ้อง
จากนี้ไปจะทำบุญเพื่อเป็นสิริมงคลกับตนเองและครอบครัวค่ะ ไม่ไม่ไม่ไม่ขอแล้วมาขอพรอย่าง
ที่เราผ่านมาแล้วแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี
ซึ่งตรงนั้นก็มันก็ทำให้เรากับครอบครัวมันก็รู้สึกสบายใจขึ้นมาเยอะเนอะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนที่ยังเหลืออยู่
ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว

ไปไหว้อะไรที่ไหน อีกอีกไหมคะ จะเดินสายทำ
ก็ยังไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ฟิกว่าที่ไหนนะแต่ก็มีมีคิดว่าจะไปทำบุญ
ส่วนทนายตั้มหรือทนายสิทธานะคะ
ก็บอกว่าเดี๋ยวเตรียมจะยื่นคำร้องถอนอายัดเงินรางวัล
ที่ยังอยู่ภายในบัญชีนะคะอีกยี่สิบห้าล้านบาทภายในเดือนนี้
ส่วนการเอาผิดขบวนการหรือพยานฝ่ายครูปรีชา หกถึงเจ็ด คนเดี๋ยวต้องดูก่อนค่ะว่า
วดจรูนซึ่งเป็นลูกความของตัวเองจะตัดสินใจยังไง
จะมีการแจ้งความดำเนินคดีข้อหาเบิกความเท็จฟ้องเท็จหรือเปล่า
เพราะรอดูก่อนค่ะว่าอีกฝ่ายจะสำนึกผิดไหมนี่ถ้าสำนึกผิดขอโทษในสิ่งที่ทำลงไป
จรูนอาจจะพอใจอาจจะไม่ฟ้องกลับก็ได้ทนายตั้มบอกแบบนี้นะคะ
แต่คดีความยังมีอีกหลายเรื่องค่ะคุณผู้ชมคือยังไม่จบนะคะ
ยังมีอีกสามคดีที่ทางฝากฝั่งของหมวดจรูนได้มีการแจ้งความดำเนินคดีเอาไว้
มีการแจ้งความดำเนินคดีกับครูปรีชา เจ๊บ้าบินพลตำรวจรีสุทธิภูมิพิกุล
อดีตผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ล่าสุดนะคะปปชส่งสำนวนกลับมาให้กองปราบแล้วนะคะ
ยังมีอีกหลายเรื่องให้ตามกันต่อนะคะ
แต่ถ้าเอาใจผมแทนใจหมวดจรูนเนี่ยนะ ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาจบก็จบแค่นี้
สารชั้นต้นบอกอย่างนี้ก็จบนี่นะผมก็ไม่เอาแล้วผมก็ไม่ฟ้องไม่ฟ้อง